เหตุการณ์ที่มีกู้ภัยทะเลาะกันเองค่ะ ครับ
คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปยืมสัญญาณไฟไซเรนจากอีกฝ่ายหนึ่ง
อ่ายืมไปแล้วไม่ยอมคืน
เขาก็เลยทวงคืนแต่ปรากฏว่ามันมีคำพูด
คำพูดประโยคบางประโยคที่อาจจะทำให้แบบ
ไม่เข้าหูกันนัดคุยกันนัดเจรจากัน
แต่ไม่ได้เจรจากันเปล่ายกพวกมาด้วย
แล้วก็ตีกันเหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้วัด
มีพระเขาโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วยอะค่ะ

ไม่แล้วทำไมมันมีเรื่องอย่างนี้วะ

เนี่ยค่ะตามลูกศรก็คือจะเห็นว่ามีพระรูปหนึ่งอยู่ด้วยในเหตุการณ์
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้ใกล้กับ
วัดบึงทองหลางเขตลาดพร้าวกรุงเทพนะคะ
ช่วงเที่ยงคืนเสาร์ที่สิบเจ็ดสิงหาคมต่อเนื่องสิบแปดสิงหาคมค่ะ
จู่ก็มีกู้ภัยสังกัดเดียวกันแต่ประจำอยู่คนละที่
ขับรถกระบะรถตู้ที่มีสัญลักษณ์ของมูลนิธิด้วยนะคะ

คนในรถก็ลงมาเหมือนกับจะมาเจรจาตกลงอะไรกันบางอย่าง
แต่สุดท้ายคงเคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยบานปลายอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะ
ก็ทะเลาะกันตีกันจนต้องวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงเนี่ยนะคะ
หนึ่งในกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็บาดเจ็บด้วย
เล่าให้ฟังว่าคนที่เจ็บหนักที่สุดชื่อว่าในเพียว
เพียวเป็นกู้ภัยที่อยู่จุดวัดบึงทองหลางค่ะนี่หัวแตก
แล้วก็ตาเนี่ยมีแบบห้อเลือดเนี่ยโอ้โหตาปูดบวมเลยนะคะ
เพราะถูกทำร้ายด้วยท่อนเหล็กท่อนไม้เก้าอี้พลาสติกของวัดนะคะ
ผู้เสียหายที่ออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ถูกต่อยถูกรุมกระทืบเขาก็เลยเล่าให้นักข่าวของเราฟังแบบนี้ว่า
คนก่อเหตุชื่อว่าในไอซ์ ในไอซ์เป็นกู้ภัยสังกัดเดียวกันนี่แหละ
แต่ปัจจุบันในไอซ์ย้ายไปประจำอีกจุดหนึ่งก็คือจุดบริเวณใต้ทางด่วน
บริเวณถนนลาดพร้าวอะค่ะครับที่มาที่ไปของเรื่องนี้
เริ่มจากการที่ในไอซ์เคยทำงานอยู่ที่จุดวัดบึงทองหลาง
ก็รู้จักสนิทสนมกับในเพียวคนเจ็บนะคะคนที่เจ็บหนักสุดน่ะ
ก็มีราคาอยู่นะแปดหมื่นกว่าบาทอะในไอซ์ยืมของในเพียวไป
ให้เหตุผลว่าก็วางไว้อยู่ที่บ้านไม่ได้ใช้งาน
พอถึงกำหนดต้องคืนเนี่ยในไอซ์ไม่ยอมคืนบ่ายเบียงตลอด
ก่อนเกิดเหตุก็มีข้อมูลว่าในเพียวโทรศัพท์ไปหาในไอซ์
นัดคืนของกันที่จุดบริการมูลนิธิใต้ทางด่วนถนนลาดพร้าว
แต่ในเพียวกลัวจะไม่ปลอดภัยก็เลยบอกไปว่า
มาเอาจากที่ไหนก็ต้องเอามาคืนที่นั่น
เพื่อนคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าประโยคนี้หรือเปล่า
เป็นต้นต่อของปัญหาทำให้แบบเหมือนไม่เข้าหูกัน
ก็เลย มีเรื่องการบาดหมางใจกันแต่ก็ไม่รู้นะว่าในไอซ์กับในเพียวก่อนหน้านี้
ทะเลาะอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าแต่ช่วงจังหวะวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ในไอซ์มาที่จุดวัดบึงทองหลางเพื่อมาเจรจากับในเพียว
แต่ในไอซ์ไม่ได้มาคนเดียวมากันสองคันรถตามคลิปภาพอะเป็นสิบคนอะ
พอมาถึงกลุ่มของในไอซ์ก็ลงมากระชากเสื้อในเพียว
แล้วก็มารุมทำร้ายในเพียวโดยที่ไม่ได้คุยอะไรกันด้วยซ้ำ
มาคุยมาเคลียร์มาเจรจาไม่คุยอะยกพวกมาแล้วก็มาทำร้ายกันเลยเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่จุดวัดบึงทองหลางมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
เขาก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงกลุ่มของในไอซ์ทำร้ายในเพียวจนหมดสติ
แล้วก็มีรถกู้ภัยของกลุ่มในไอซ์ตามมาสมทบอีกคันนึงเป็นคันที่สาม
มาปิดล้อมทางเข้าออกวัดเอาไว้ด้วยอะโอ้โหแล้วอย่างที่เห็นในคลิปภาพว่ามีพระด้วยนะคะ
มีพระพิสุขสงฆ์รูปหนึ่งท่านเข้ามาห้ามค่ะ แต่ทำไมรู้ไหมคุณผู้ชม นี่ไง
กลุ่มนี้มันไม่หยุดแล้วบอกพระว่าเรื่องนี้พระไม่เกี่ยวไม่ต้องมายุ่ง

แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าใครที่เป็นผู้ไอเพียวเล่นแม่งให้หมดเลย
ซึ่งก็คือเพียวก็คือเพื่อนผมที่ที่บาดเจ็บอยู่นะครับทำร้ายผมอะเนาะ
ก็จะ ลักพาตัวผมไปทำร้ายต่อที่อื่น โดยการ
บังคับให้ผมเนี่ยถอดชุด

แล้วก็จะเอาก้อนหินก้อนใหญ่ครับมาทุบผม
เพื่อที่จะลากผมขึ้นรถตู้ไป
แต่พอดีว่าทางหลวงพี่มาพอดี
หลวงพี่ท่านนั้นชื่อหลวงพี่หล่อ

ผมก็ได้แต่บอกว่าหลวงพี่ช่วยผมด้วยหลวงพี่ช่วยผมด้วย
อย่าให้เขาเอาผมไป
โอ้โหหลวงพี่ก็โดนเหมือนกัน

คือถ้านายไอซ์จะมีปัญหากับ
คนที่เป็นคนเจ็บที่ว่า ในเพียว
ในเพียวยืมไซเรนอะไรเข้ามาเนี่ย
ก็ไปเคลียร์กันอะไรกันก็จะว่ากันไปยังไงก็แล้วแต่
แต่คนอื่นที่มาด้วยเนี่ยก็ไม่ถามอะไรเลยเหรอ
คือเพื่อนบอกให้มารุมก็มาเลยก็ลุมเลย
คือแบบใส่แบบโดยไม่ไม่สนใจอะไรเลยอย่างนี้เหรอนะครับ
กู้ภัยทีมเดียวกันแท้นะฮะ
วันนี้เราไปที่วัดจุดเกิดเหตุนะครับ

ยังมีพวกเก้าอี้กับสิ่งของเสียหายวางอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเดิมทีที่ประตูทางออกของวัดนะ
จะมีจุดบริการความปลอดภัยของทหารในยุคคอสช.
ทีนี้พอหมดยุคของคอสชจุดนี้ทหารเขาก็ถอนกำลัง
ทางกู้ภัยเขาก็เลยมาใช้จุดนี้ เป็นจุดของกู้ภัย
แต่ปรากฏว่าเมื่อก่อนนี้วัดเขาก็โอเคไงอ่า
ก็ไม่เป็นไรก็ตั้งจุดอะไรก็ว่ากันไป
แต่พอมามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทะเลาะกันในวัด
ทรัพย์สินของวัดก็เสียหายพระมาห้ามพระก็บาดเจ็บ
จากนี้ไปทางวัดเลยบอกว่าขอไม่ให้แล้ว
กู้ภัยไม่ให้มาตั้งจุดบริการในวัดอีกแล้ว
ส่วนกู้ภัยที่บาดเจ็บนะคะในเพียวเนี่ยค่ะ
ก็แจ้งความนะคะกู้ภัยคนอื่นที่เจ็บเขาก็แจ้งความกันหมด
ไปแจ้งความกันที่สอนอรัฐพร้าวตอนนี้อยู่ระหว่างรอตำรวจ
เรียกตัวกู้ภัยที่ก่อเหตุมาพบ ส่วนที่สำนักงานมูลนิธิ
ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เรียกตัวในเพียวและกลุ่มที่ประจำจุด
บึงทองหลางไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ส่วนกลุ่มของในไอซ์ฝั่งคู่กรณีที่ยกพวกมาเนี่ยนะคะ
ก็อ้างกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิว่าถูกกลุ่มในเพียวหาเรื่องก่อน
ก็เลยต้องป้องกันตัวอ๋อนี่ป้องกันตัว
แต่มาเป็นสิบคนเลยสามคันรถ